ภาพขวามืออนุสวรีประชาธิปไตย
มีการเผาเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุม
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศที่นั่นจากคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะในตอนนี้บรรยากาศที่อนุสวรีประชาธิปไตยนั้นค่อนข้างที่จะตรึงเครียดนะคะคุณภาคภูมิ
และคุณเขมสอนค่ะที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
แล้วก็เผารูปภาพของคณะรัฐมนตรี
รวมไปถึงข้อความ ประยุทธ์ออกไปนะคะที่มีการนำเอามาเผาค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของหนึ่งในมวลชนของกลุ่มทะลุฟ้า
ได้มีการไปพูดคุยกับทางด้านของพลตำรวจตรีอัธวิทย์สายสืบนะคะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบานสาม
ที่มีการขอความร่วมมือจากกลุ่มผู้ชุมนุม
ไม่ให้มีการเผาสิ่งใดภายในบริเวณของอนุสวรีประชาธิปไตย
และสุดท้ายก็มีการตกลงกันนะคะว่า
จะให้เผาเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น
จากนั้นทางตำรวจเนี่ยจะมีการเข้ามาดำเนินการ
แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันว่า
หนึ่งในการกินหนึ่งในกิจกรรมที่จะมีการกดดันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็คือการ เผาวัตถุต่างที่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็เกิดความตึงเครียดค่ะ
เมื่อทางด้านของตำรวจนะคะ
ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะที่ได้มีการเข้ามาในพื้นที่นะคะ

ก็เลยทำให้ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ค่อนข้างที่จะมีการตรึงเครียดแล้วก็ลุกฮือขึ้นมานะคะ
ทำให้มีตัวแทนของทางด้าน กลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้าเข้าไปเจรจาค่ะ
ในขณะนี้นะคะทางด้านของแกนนำของกลุ่มทะลุฟ้า
ก็อยู่ระหว่างการปลาใสนะคะ
เป็นช่วงสุดท้ายของการปลาใสของทางกลุ่มผู้ชุมนุม
และประกาศยุติการชุมนุมท่ามกลางเสียงปรบมือของ มวลชนกลุ่มทะลุฟ้า
ที่ระบุว่าการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้าในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
พร้อมกับกล่าวโจมตีทางตำรวจด้วยนะคะว่า
จงใจที่จะเข้ามาข่มขู่แล้วก็กดดันการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้า
ทั้งที่กลุ่มทะลุฟ้านั้นยืนยันมาตลอดค่ะว่าจะมีการชุมนุมแบบนี้ทุกวัน
เพื่อเป็นการกดไล่รัฐบาลและทุกกิจกรรมของกลุ่มทะลุฟ้านั้น
ก็เป็นการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในการกดดัน
และการสื่อถึงการทำงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
ยังคงเหลือกองไฟอีกหนึ่งจุดค่ะคุณเขมมาสอนและคุณภาคภูมิค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้นะคะ
นี่คือความกังวลของทางตำรวจนะคะ
ที่มีการพูดกับแก่นำของกลุ่มทะลุฟ้าว่า
การเผาวัตถุใดต่างในพื้นที่ของอนุสวรีประชาธิปไตยนั้น
ขอให้แกนนำทุกคน กำกับ
แล้วก็มีการให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่มาร่วมชุมนุมเนี่ย
เผาเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วทางตำรวจไม่สามารถที่จะเข้ามาดับไฟได้นะคะ
แล้วก็นำเอาทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนำเอาฟางมาจำนวนมากนะคะ
ก็เลยทำให้มีการเผาอย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่ว่าในขณะนี้ไฟทุกจุดนะคะก็ค่อยที่จะบางเบาลงมาแล้วนะคะ
ท่ามกลางการประกาศยุติการชุมนุมของทางด้านเครือข่ายกลุ่มทะลุฟ้า
และตอนนี้นะคะตำรวจก็ใช้เครื่องเสียง
ในการเข้ามากดดันทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วด้วยค่ะ
คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิค่ะ

อย่างที่คุณเมื่อวันรายงานไปก็คือได้มีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะคะ
ก็ได้เห็นกลุ่มผู้ชุมนุมก็พยายามจะดับไฟนี่แหละ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าให้จุดไฟได้ก็ให้จุดในพื้นที่ปลอดภัยในเวลาที่กำหนด
แล้วก็ประกาศยุติการชุมนุมไปเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์
คือตรงนี้เนี่ยเขาบอกเขาจะไม่เคลื่อนขบวนไปไหนอยู่แล้ว

อีกด้านหนึ่งก็คือที่สามเหลี่ยมดินแดง
ก็จะตึงเครียดในเวลาเย็นค่ำแบบนี้ทุกวันอยู่เหมือนกัน